ประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจกันก่อนเลยดีกว่า

เขาออกมาบอกผ่านสื่อเลยนะคะว่าคุณพลอยนี่แหละ

ทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยจากชาวเน็ต
แล้วก็ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นเรื่องโอละพ่อขึ้นมาเลยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเลยคุณผู้ชมเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เอง
คุณพลอยเขาก็ได้นำหลักฐานออกมาชี้แจง

ให้เราได้ฟังติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันเลย
กลายเป็นประเด็นร้อนของวงการบันเทิงอีกครั้ง
สำหรับเรื่องราวของครอบครัวนักร้องปากกว้าง
ที่เกิดความเข้าใจผิดระหว่างคุณแม่สุดสตรอง
กับนายหน้าขายบ้านรายหนึ่งที่ออกมาประกาศชัดผ่านสื่อว่า
ลงประกาศขายบ้านตามความต้องการของพลอย

ทำเอาชาวเน็ตงงไปตามกันว่าใครถูกใครผิด
ล่าสุดคุณแม่ลูกสองก็ไม่รอช้า
งัดหลักฐานมาชี้แจงเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์

เนื่องจากอยากได้บ้านที่มีพื้นที่สำหรับลูก
แต่หลังจากเกิดปัญหาภายในครอบครัว
ก็ทำให้ยังไม่ได้ตัดสินใจขายบ้านหลังดังกล่าว

คิดว่าสามีตั้งใจจะขายบ้าน

พลอยย้ำว่าไม่ได้ต้องการคำขอโทษหรือจะเอาผิดใดๆ
เพียงแค่อยากให้ชี้แจงความจริง

ส่งผลกระทบทำให้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ ที่พอยังเงียบอยู่เนี่ย

ที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นข้อมูลเป็น

กอยู่แล้ว ตอนนั้นอ่าโอเคจะบอกอย่างนั้น ตอนยังรักกันอยู่

แต่ว่าเมื่อสองปีที่แล้ว ไม่ใช่ ล่าสุด ไม่ใช่ล่าสุด ไม่ใช่อย่าง ที่คนเข้าใจ

มากับนายหน้าคนนี้จากที่เขาเอามาโพสต์ใหม่

เนี่ยคือ อ๋อเขาเขากลับเขากลับมาโพสต์ เขากลับมาโพสต์อีกโดยที่เขาบอก
บอกว่าเขาติดต่อพลอยแล้วแต่ติด
ต่อพลอยไม่ได้ แต่ว่าคือก็
ไม่นานนี้พี่เตอร์ก็ยังบอกเองอยู่ว่าเขา

ด้วยอะไรตรงนี้ด้วยนะคะแต่ว่าคือไม่ตรง
นี่ไม่ขอโทษใครเลย ก่อนอื่นเนี่ยขอโทษตัวเองก่อน

พอมานั่งดูตรงนี้แล้วเนี่ย
คือทุกอย่างเนี่ยทางตัวในหน้าเอง
เนี่ยถามว่าเขาทำถูกต้องตามหลักวิธี
ที่ถูกต้องไหม ซึ่งก็ขอบอกว่ามัน
ก็ยังไม่ใช่อาจจะจะ

เท่าไหร่ แต่ว่า การที่

ความน่าเชื่อ ถือ ความน่าเชื่อถือที่ว่าเราจะต้อง
ไปคุยกับลูกค้าเนี่ย อันนี้ก็สำคัญ
คือพอกลายเป็นว่าทุกคนตอน

กับภาพที่มันติดตาอยู่ครั้ง
จากกรณีนี้
สาวพลอยย้ำชัดอีกครั้งว่ายัง

ก็ยินดีที่จะซื้อไว้เองเพราะสะดวก
กับการใช้ชีวิตของลูกๆคาด
ว่าภายในอาทิตย์นี้อาจจะได้พู
คุยกับสามีเกี่ยวกับเรื่องบ้านส่วน
ตัวอยากให้จบเรื่องนี้ไม่อยากให้ยื

ชนว่าหลังจากนี้ไปจะงดให้สัมภาษณ์เรื่อง
ครอบครัวทุกกรณีค่ะ